คือผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถตามรถจักรยานยนต์สองคัน
แล้วเขาเห็นว่าเหตุการณ์รถจักรยานยนต์สองคัน

เพราะเขากำลังขับตามรถจักรยานยนต์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่อยู่
และมีรถจักรยานยนต์อีกคันซึ่งผู้ชายคนหนึ่งขี่ตามมา
และประกบประกบคันผู้หญิง
จากนั้นใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์คันผู้หญิงจนล้มลง
หลังจากนั้นคลิปนี้ถือว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา
และทำให้ผู้หญิงคนนั้นที่กำลังถูกปล้นชิงทรัพย์อยู่เนี่ย
วิ่งมาขอความช่วยเหลือจากคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้คุณผู้ชม

นี่บริษัทอยู่ตรงนี้ พาโนนี่
ในกระเป๋าตังค์ไม่มีอะไรมีแต่โทรศัพท์เก่าๆ
โอ้โหนี่เป็นเหตุประทึกที่เกิดขึ้นซึ่งหน้าเลยนะ

ดีที่ผู้ชายคนนี้เห็นว่ามันผิดสังเกต
ก็เลยขับรถตามไปถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็จอดรอจอดช่วยผู้หญิงไว้ได้
ใช่แล้วดูท่าทางของผู้หญิงนี่คือน้ำเสียงตื่นเต้นตกใจมากเลย

เพราะว่ามีโจรประกบชิงทรัพย์เหยื่อกลางถนนในเวลากลางคืน
ซึ่งเจ้าของคลิปที่ขับรถตามมาสามารถถ่ายภาพเหตุการณ์ดังกล่าว
ได้ทุกขั้นตอนก่อนช่วยเหลือเหยื่อได้อย่างปลอดภัย
โดยระบุข้อความว่า สิบสาม พฤศจิกายน
ถีบรถจี้ชิงทรัพย์ถูกจับได้ทันทีหลังก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุทำมาแล้วหลายครั้งแต่ตามจับไม่ได้
ครั้งนี้โชคดีได้คนในพื้นที่ขับรถผ่านมาพอดี
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้จึงสามารถจับกลุ่มได้ในที่สุด
คือผู้ชายคนนี้เขาก็เปิดเผยนะเขาเห็นสิ่งผิดปกติมาแล้ว

เห็นว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ชายคนหนึ่งกำลังขี่ตามประกบแบบจี้ติดเลยนะ

ซึ่งนี่แหละครับเขาเลยสงสัยเขาเลยถ่ายคลิปแล้วก็ตามไปห่าง
กระทั่งคนร้ายผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์ของผู้หญิงผู้เสียหายจนล้มคว่ำ
แล้วก็เข้าไปชิงทรัพย์เจ้าของคลิปก็จอดรถ
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้เสียหายขอความช่วยเหลือก่อนที่จะวิ่งเข้ามาที่รถ
ตัวเจ้าของคลิปเองพยายามช่วยเหลือตั้งแต่ต้นคือ
บีบแตร่ใส่ให้คนก่อเหตุมันกลัว
แล้วก็รีบเปิดประตูให้ผู้หญิงขึ้นมานั่งก่อนจะพาหลบหนีออกมาได้
ท้ายที่สุดคลิปนี้เป็นหลักฐานสำคัญ
ตำรวจตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้นะครับ
แล้วก็ทราบว่าก่อเหตุมาหลายครั้งนะฮะ